พลโทสวราชแสงผลแม่ทัพภาคที่สองเดินทางไปแสดงความชื่นชมและมอบทุนการศึกษาให้กับนายปรัชญาใจบุญหรือน้องบอสอายุ สิบเจ็ด ปีนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่สองที่มีจิตอาสากล้าหาญช่วยเหลือนักเรียนที่โดนไฟดูดจนปลอดภัย
พลโทสาวราชแม่ทัพภาคที่สองกล่าวว่านายปรัชญาเป็นบุคคลที่มีจิตอาสามีความกล้าหาญและเป็นตัวอย่างที่ดีในการช่วยเหลือคนอื่น
จนเป็นที่ชื่นชมของคนทั่วไป พร้อมได้ให้แนวทางการศึกษาเล่าเรียน และสอบคัดเลือกเข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหาร
โดยแม่ทัพภาคที่สองกล่าวย้ำว่าการเลือกประกอบอาชีพใดๆก็ตามขอให้ตัวเองชอบและที่สำคัญขอให้เป็นคนดีและช่วยเหลือสังคม
และหากต้องการมาเป็นทหารกองทัพบกก็พร้อมให้การสนับสนุนและขอให้รักษาคุณงามความดีนี้ไว้สืบไป